คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
ภายในโครงการเคหะชุมชนนวมิน

ถูกรองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ
เอาหน้าผากเนี่ยโขกใส่หน้า

ความเอาไปดูภาพเหตุการณ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชื่ออะไรอะ โทษโทษโทษ
โอ้โหนี่ค่ะแล้วเสียงดัง
มากเลยนะคะ ใช่คือได้ยินเสียงชัดเจนเลยว่ากระแทกดังปัก แม่บ้านที่บาดเจ็บ
เนี่ยค่ะชื่อว่านางดวงทิพย์อายุสี่สิบเก้าปี ส่วนคนที่เอาหน้าผากไปโขกหน้าแม่บ้าน
คือร้อยโทชัยรัตน์ทองบูรณ์รองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ แม่บ้านไปแจ้งความที่สอนอโคครามนะคะ
วันนี้เราตามเรื่องนี้ให้นะคะ เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับนางดวงทิพย์คนเจ็บอะค่ะเธอบอกว่าเธอเป็นแม่บ้าน
รับผิดชอบตึกห้ากับตึกหก ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมง
มีกลุ่มผู้ชายแต่งตัวดีเลยใส่สูทห้าหกคนมาที่ตึกก็เป็นตึกที่เธอรับผิดชอบ
เธอก็เลยไปถามว่าเป็นใครมาทำอะไร หนึ่งในกลุ่มพูดว่าคุณอย่ามายุ่ง
เธอก็ตอบไปว่าไม่ยุ่งไม่ได้เพราะว่าเธอเป็นแม่บ้านดูแลตึกอยู่
ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานเพราะเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้หรอก
ว่าใครก็ไม่รู้ผู้ชายใส่สูตรอยู่ดีก็เดินเข้ามาในตึก สุดท้ายเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตามในคลิปอะค่ะ
เธอโดนแบบเอาหน้าผากแบบมาโขกใส่หน้าเลยอะนะคะ เธอมารู้ทีหลังว่าคนที่เอาหน้าผากมากระแทกหน้าเธอคือรองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ
เธอบอกเธอตกใจจริงเธอเป็นผู้หญิงนะเธอเป็นแม่บ้านเธอก็แค่ทำตามหน้าที่
เธอก็แค่ถามว่าคุณเป็นใครมาทำอะไรแล้วทำไมมาทำกับเธอแบบนี้
เธอเลยยืนยันว่าเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
มีครั้งเดียวที่ว่าพุ่งมาชนนั่นแหละที่ดึงโทรศัพท์แต่ก่อนหน้านี้เขาแค่อย่าถ่ายแบบปัดปัด
ไม่ให้เรา ไม่ให้เพื่อนเราจับโทรศัพท์หรือห้ามห้ามถ่ายนะอะไรอย่างนี้ค่ะตลอดเวลา
มันเป็นเวลางานของเราเราต้องดูแลทั้งลูกบ้านแล้วก็สถานที่ที่เราทำ
ว่าคุณเข้ามาคุณจะทำอะไรแค่นั้นเอง แล้วก็คอยรายงานให้หัวหน้าเราทราบว่าเออ
มีคนเข้ามาทำแบบนี้แบบนี้เพราะเราต้องรับผิดชอบค่ะก็แค่นั้น
แต่เราไม่ทราบหรอกเขาคือใครมายังไงจะมาทำอะไร แค่นั้นเองเราไม่ทราบจริงๆ
ได้รับสัมปทานในการบริหารโครงการเคหะชุมชนนวมินซอยนวมินทร์ หนึ่งร้อยสาม
ซึ่งมีทั้งหมด สิบ อาคาร จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ห้อง
ได้มีการระงับการจ่ายไฟฟ้าให้กับลูกบ้านที่ค้างชำระค่าเช่านานเกินสี่เดือน

ก็เลยมีเจ้าหน้าที่ของการเคหะเข้าไปพูดคุยแต่คุยกันไม่รู้เรื่อง
จนมีเจ้าหน้าที่การเคหะใช้เครื่องมือมางัดตู้ไฟมันก็เลยมีการกระทบกระทั่งกัน
ทางบริษัทหมดสัญญาไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
แต่ว่ายังไม่ได้มีการส่งมอบกรรมสิทธิ์คืนให้กับการเคหะ
ก็ยังถือว่าบริษัทมีสิทธิ์ในการดูแลอาคารทั้งหมด
ดังนั้นการที่แม่บ้านของบริษัท ถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพคนที่เข้ามาในอาคาร
แม่บ้านทำได้ ทางบริษัทบอกว่าบริษัทยังมีสิทธิ์ในการดูแลอาคารอยู่
ดังนั้นสิ่งที่แม่บ้านทำเนี่ยเขาก็ทำในฐานะเป็นผู้ดูแลอาคาร
ค่ะ ผมเป็นรอพอครับ เออบริษัทอะไร อาทีดีครับ ชื่อ ไม่จำเป็นต้องบอก
ครับ อ้าวแล้วกูเลยต้องบอกมึงอะ ผมก็ไม่ได้ถามว่าพี่ชื่ออะไร

ทรัพย์สินการแห่งชาติเป็นของหลวง ไม่ใช่บริหารแต่ อาร์ ที บี บริหารอยู่ครับ
ครับหมดสัญญาแล้วน้องบริษัทเขาบอกคุณยังไง ผมบอกให้นะน้องอย่างนี้ฟังพี่นะ

บริษัทคุณน่ะไม่ได้ ไม่ได้มีอำนาจในการบริหารแล้วนะครับ อ่า อ่าครับ

ไม่ยังไงต่อการแห่งชาติมาสำรวจทรัพย์สิน อ่าครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะคุณทำให้ชาวบ้านคุณเดือดร้อน
อ่าครับ ครับ เรามาดูแลชาวบ้าน นะครับ
นี่ค่ะนี่คือเจ้าหน้าที่การเคหะ
กับทางรอปภของบริษัทที่เขาดูแลอาคารค่ะ
เขาก็มีการโต้กันแบบนี้
ซึ่งทางบริษัทเขายืนยันว่าบริษัทเขาเนี่ย

เขาก็เลยมีรอปภมีแม่บ้านดูแลอาคารอยู่
แต่มันก็ต้องไปฟังทางการเคหาด้วย

คุณสุชาดาไปคุยกับรองผู้ว่าการเคหาแห่งชาติเลยค่ะ

คนที่ตามคลิปที่ให้ดูไปคลิปแรกเลยนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าการเคหาแห่งชาติได้รับการร้องเรียนจากคนเช่าว่าถูกตัดไฟ
จากบริษัทที่เป็นได้รับสัมปทานในการดูแล
ทางการเคหะก็เลยตรวจสอบไปที่การไฟฟ้า
ก็ตามที่ผู้เช่าร้องเรียนว่าค้างค่าไฟฟ้าอะไรหรือไม่
แล้วก็พบว่าทุกครอบครัวจ่ายค่าไฟครบทุกเดือนตามกำหนด
วันเกิดเหตุตัวรองผู้ว่าการเคหาแห่งชาติเนี่ย
ไปกับคณะทำงานไปกับตำรวจสนโฆคราม
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคนเช่าที่เขาได้รับความเดือดร้อน
แล้วเขาก็แจ้งความจำนงว่าก็ขอเข้าพื้นที่
แจ้งไปกับประธานกรรมการบริษัทที่ได้สัมปทานแล้ว
คือบริษัทเนี่ยไม่มีสิทธิ์ตัดไฟ

เพราะสัญญาของบริษัทหมดไปตั้งแต่ปี สองพันห้า
เรื่องอื่นต้องไปสู้กันในชั้นศาล
ไม่ใช่เอาผู้เช่าที่เผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่เนี่ยมาเป็นตัวประกัน
แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสั่งให้ลูกน้องมาเดินขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่การเคหะ
แล้วคลิปที่ปล่อยออกไป เป็นการตัดบางช่วงบางตอน
รองผู้ว่าการเคหาบอกแบบนี้ว่าเป็นคลิปบางช่วงบางตอนเท่านั้น

แล้วพอดีผมเป็นช่างของ
วันที่ผมได้เข้าไปเพราะผมได้รับร้องเรียนจากประชาชนในชุมชน

ผมก็พบว่าเขาเป็นคนเจ้าของบริษัทเป็นคนสั่งตัดมิเตอร์ไฟฟ้าของการเคหะแห่งชาติ
ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนเกือบสี่อาคาร
วันนั้น ประมาณสี่อาคาร ในการถูกตัด
ผมมองว่าสิ่งที่เขาตัด คุณควรจะดูแลประชาชน
คุณไม่ควรที่จะทำประชาชนในช่วงนี้
เราต้องเอาทีมไปพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อเข้าปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนเป็นหลักนะครับ
ดังนั้นการที่เข้าไปทั้งสี่อาคารเนี่ย

เขามีลูกน้องและแม่บ้านจำนวนสิบกว่าคน
เดินล้อมหน้าล้อมหลังเรานะครับ
ถ่ายคลิประยะประชิดตัว
พอเขาบอกว่ามีเจ้านายเขาสั่ง
ผมหันกลับไปสอบถามทันทีว่าใครเป็นคนสั่ง

พอผมสะดุดล้มเป็นอุบัติเหตุสะดุดล้ม
ซึ่งหน้าผมไปชนกับโทรศัพท์
นี่นะคะรองผู้ว่าการเคหะบอกว่าผมสะดุดล้ม

แต่แม่บ้านบอกว่าโอ้โหท่านเอาหน้าผากมาโขกหน้าแบบตั้งใจหรือเปล่า

ผมก็จะแจ้งความดำเนินคดีกลับเหมือนกัน